ค่ะแต่ไม่ต้องห่วงถ้าเรื่องของการกินเนี่ยนะคะ

คุณจำได้ไหมครั้งที่แล้วที่พาไปกินไข่นกกระทา
กุ้งใหญ่นะคะแล้วก็ยังมีผักปลอดสารพิษด้วย

ตอนนี้เนี่ยนะคะมีกิจกรรมมากมายด้วยนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของการแข่งขันไข่ลงรู
งานนี้ผู้ว่าก็พาข้าราชการไปแข่งขันกันด้วย

ก็จัดขึ้นที่หน้าสารกลางจังหวัดอ่างทอง
กติกาก็มีอยู่ว่าผู้เข้าแข่งขันแต่ละทีม
ต้องปล่อยไข่นกกระทาที่ต้มสุกแล้วเนี่ยนะคะ

ดิฉันกำลังสงสัยว่าทำไมตกออกข้างนอกถึงไม่แตก
เพราะ ว่ามันมันต้มแล้ว มันก็ จะเด้ง นิดหนึ่ง คือเป็นไข่ต้ม แล้ว อ๋อ เละเทะค่ะ เพราะว่า ใช่มัน ต้มแล้วไงถ้าเกิด ไม่ต้มก็ เรียบร้อยครับมันต่อให้ลงรูก็แตกครับ
สำหรับใครที่ได้ไข่นกกระทามากที่สุดภายในสองนาที

ผมว่า ไม่ น่าง่ายแต่ ดูก็ไม่น่ายากนะ อืม ไม่ ง่ายนะ
แต่ว่าบางทีมเขาปล่อยให้ไข่ไหลลงรูกันแบบสบาย

คือท่านผู้ว่าเข้าร่วมแข่งขันด้วย
แล้วก็มีรองผู้ว่ามีท่านประสุทธิ์จังหวัดเป็นลูกทีม แน่นอน รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่มาเอง
เรือใหญ่ แล้วเป็นยังไงคะได้คะแนนไหมคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญนะด้านเกี่ยวกับสัตว์ ไม่ผิดหวัง
จับอยู่ไงเรียกว่าแหมแต่ว่าก็คือเรียกว่าอะไร
ทำให้ไข่นกกระทานี้พลาดนะคะ

ยังไงครับ

ไหนไหนคุณบอกว่าไม่ทำให้ผิดหวังไง

เลย เออเสียงเด็กร้องเลยนะคุณชนะ คู่นี้นะคะโยนลงรูไปสี่ฟองนะคะ

เทียบบัญญัติอัตราส่วนแล้วเนี่ยนะไม่ได้เลยใช่ไหม
นาทีไข่เข้ากระป๋องเป็นแค่แปดฟองเท่านั้นนะคะ
จากนั้นแบ่งให้ลูกทีมกลับบ้านไป แบ่งกันไปคนละสองฟองนะคะ ส่วนสาเหตุที่ได้น้อย อ้าวก็ยังแบ่งกันได้
เพราะอะไร การไปฟังกันค่ะ เพราะอะไร มันแกว่งครับไข่มันแกว่ง แถมรางมันอ่อนไม่แข็ง แต่พอดี สี่คนช่วยกันได้แปดใบ ได้
ไหมคุณชนะรางมันอ่อนรางมันไม่ดีไข่มันก็แกว่ง
ค่ะ ท่านก็มีเหตุผลของ อ๋ออย่างนี้นี่เองค่ะท่านคะ
ท่านก็นี่แหละเป็นความสนุกสนานแล้วก็เป็นสี
สันในงานอีกอย่างหนึ่งนะคะของงานกินกุ้งใหญ่กินไข่นกกระทาผลักปลอดสารพิษที่จังหวัดอ่างทอง